ไปที่อ่างทองแน่นอนครับ
ถ้าพูดถึงพิธีครอบครู
ถ้าครอบครูล่ะบรรยากาศแบบนี้

ให้ลูกศิษย์ที่สำนักศักยันต์

อาจารย์พรมมนต์สำริทครับ อึกกระทึกอื้ออึงนะครับ
ทันทีที่อาจารย์เนี่ยสวดมนต์นะฮะ
ลูกศิษย์ที่ศักดิ์เป็นรูปอะไรก็แสดงท่ารูปนั้น
คุณผู้ชมเห็นเป็นรูปอะไรบ้างเป็นท่าของอะไรบ้าง
ลุกขึ้นยืนส่งเสียงหวีดร้องครับ
ผมเห็นเป็นมีหานุมานมีลิงนะฮะ
โอ้ก๊อฟดูเก่งบางคนเป็นเสือเป็นสัตว์ต่าง
ถ้าบางคนศักดิ์เป็นฤษีก็คือนั่งนิ่งนั่งสมาธินิ่งไป

จนอาจารย์เนี่ยนะอาจารย์พรมเนี่ยต้องประพรมน้ำมนต์ให้อาการต่างเนี่ยนะ

อาจารย์พรมมนต์สำริทแห่งสำนักบารมีพ่อแก่บรมครูเท่านะฮะ
ตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชายชาจังหวัดอ่างทอง
ท่านจัดพิธีไหว้ครูแล้วก็ครอบครูสองวันครับ
วันแรกเป็นการอาบน้ำว่านกลางแจ้งก่อน
ซึ่งลูกศิษย์หลายคนนี่นี่ใครไม่เคยเห็นพิธีนะฮะการอาบน้ำว่าน
หลายคนของขึ้นแสดงอิทธิฤทธิ์ระหว่างที่น้ำมนต์เนี่ย
สาดราดลงไปโดนตัวของเขาแบบนี้ฮะ
ส่วนวันที่สองมีพิธีครอบครูให้บรรดาลูกศิษย์
ร่วมสวดมนต์คาถาปลุกอัคระต่างๆตามตำราสายครู
หลายคนของขึ้นแสดงอิทธิฤทธิ์อย่างที่เห็นครับคุณผู้ชมครับ
โดยพิธีเนี่ยยังเป็นการปลุกอัคระที่อะไรมันเสื่อมไป
ให้มีฤทธิ์กลับมาเป็นการปลุกจิตใจแล้วก็สอนลูกศิษย์
ที่เดินออกนอกแถวให้กลับมาเป็นคนดีของสังคม
คุณผู้ชมครับย้ำอีกครั้งนะฮะข่าวนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ครับ